เฮฮัลเลฮัลเล อ่า อ๋อ

เต้นได้ขนาด ราตรีนั่นเองนะคะหนึ่งในสมาชิกเนี่ยพอคุณแคทริยาอิงลิชค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนว่าตอนนี้หัวใจจะแบบไม่ค่อยว่าง
เพราะว่าไปตามหนุ่มดอมเหตกูลถึงกองถ่ายเลย

ถึงแม้ว่านักร้องนักแสดงสาวแคทริยาอิงลิช
จะมีภาพหลุดไปเฝ้าหนุ่มดอมเฮตระกูลถึงกองละครบ้าง
ดอดไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หนุ่มดอมบ้าง
จนทำให้แฟนคลับนั้นคิดว่าจะมีลุ้นตามเพื่อนๆในสมาชิก สองพันสอง ราตรี
ว่าจะลงจากคานไปอีกสักคนค่ะ
แต่คนที่ตามลุ้นก็ต้องทานแห้วกันไปตามระเบียบ
เพราะว่าเธอขอย้ำอย่างชัดถ้อยชัดคำ

ส่วนสถานะของหัวใจตอนนี้ยังโสด
มุ่งทำงานอย่างเดียวก่อนค่ะ
แคทไปนั่งเฝ้ากองละครเรื่องรักทรนงที่พี่ดอมเล่น

เพราะว่ามันยังมีความรู้สึกว่าอยากทำงานก่อน

คลิปออกมาว่าเราไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างนี้

แคทอยู่กับกวนมอไซค์หลายคนมาก
คือแบบว่าเราขี่กันเป็นแบบเป็นหมู่มวล

ตอนนี้ก็คือขี่มอไซค์แทนรถยนต์แล้ว
ถึงแม้ว่าเรื่องของหัวใจยังไม่มีลุ้นในตอนนี้
แต่ว่าเรื่องของงานเพลงนั้นมีลุ้นให้ได้ฟังซิงเกิ้ลใหม่
ที่ลงทุนควักกระเป๋าทุ่มทุนผลิตเองเร็วนี้อย่างแน่นอน

เธอขออุบไว้ให้รอลุ้นกันไปก่อนค่ะ
อยู่อะค่ะแต่แบบว่าคือยังตะกุกตะกักกันนิดนึงมันยังแบบ มันยังหาจุดแบบ ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้ก็เลยตอนนี้กำลังเขียนอยู่ค่ะกำลังเขียนอยู่อยากจะดูให้มันแบบ
ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระโดดโลดเต้นตีรังกาไปมาก็มันก็กะไรอยู่
ลงทุนเองแล้วก็จะมีพี่ที่รู้จัก
พวกโปรดิวเซอร์อะไรอย่างนี้ที่เคยร่วมงานกันมา